คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่ราชบุรีมีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
พุ่งข้ามเกาะกลางถนนพุ่งชนรถกระบะอีกคัน
ขับมาในเส้นทางปกตินะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพสาหัสอีกสองคน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.ดำเนินสะดวกเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะสองคันชนกัน บนถนนสายบางแพสมุทรสงคราม ในพื้นที่หมู่ ห้า ตำบลดอนกรวย อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากแยกไฟแดงดอนกรวย ห้าร้อย เมตร พบรถกระบะอิซูซุสี่ประตูสีดำ จอดอยู่บนถนน สภาพประตูด้านคนขับหลุด
ภายในรถพบนางประดิษฐ์ชินปัญญาอายุหกสิบเจ็ดปี
และนางพวงขุนแพ่งอายุห้าสิบเจ็ดปีเสียชีวิตสองศพ
และมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสองคน

พบรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูสีดำ
จอดอยู่ในสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า

กู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาล

รถกระบะฟอร์ดขับออกมาจากแยกไฟแดงดอนกรวย

มีรถจักรยานยนต์วิ่งตัดหน้ากระทันหัน
จึงหักหลบทำให้รถเสียหลักข้ามเกาะกลางถนน
ชนกับรถกระบะอิซูซูสีดำ
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
ที่จังหวัดสระบุรีเกิดเหตุไฟไหม้รถพ่วงบรรทุกสินค้าเบตเตอร์เล็ต
ช่วงหลักกิโลเมตรที่สามสิบห้าถนนมิตรภาพอำเภอมวกเหล็ก

ฉีดน้ำดับไฟและช่วยกันแก้เชือกนำผ้าใบคลุมสินค้าออก

จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
คนขับรถบรรทุกสินค้าเบตเตอร์เล็ตระบุว่า
ขับรถบรรทุกสินค้ามาจากประเทศจีน
กำลังไปส่งที่ร้านค้าในจังหวัดปฐุมธานี

คนขับรถตามหลังมาบีบแตร่เตือน

จอดรถข้างทางแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ
ส่วนสาเหตุยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดและกู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนเสาไฟส่องสว่าง
บนถนนบายพลาสเลี่ยงเมืองตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อย
จุดเกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนอยู่ระหว่างซ่อมพื้นผิวถนน
ภายในรถพบนางสาวธัญพรเจริญรัตนวานนท์อายุ สามสิบเอ็ด ปีคนขับ
ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บเพิ่งขับรถกลับจากที่ทำงาน
กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านพอมาถึงจุดเกิดเหตุถนนค่อนข้างมืด
ขยับแว่นสายตาเพื่อให้มองทางชัดขึ้นก่อนที่รถจะเสียหลักตกร่องกลางถนน
อาจติดกับเสาไฟส่องสว่างจนได้รับบาดเจ็บ